คือแต่ว่าคดีที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดาเนี่ย

นอกจากคดีหลักที่ตอนนี้มีผู้ต้องหาที่ตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีหกคนเนี่ย
ต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องราวข้างเคียงเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะไปหมด

โดยเฉพาะการฟ้องซึ่งกันและกันของฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้น

ใช่ไหมเมื่อวานตำรวจก็ไปฟ้องทนายตั้ม

ทนายตั้มวันนี้ไปฝรั่งเศสบอกอีกสองสัปดาห์กลับเดี๋ยวผมจะไปรับทราบข้อกล่าวหา

เมื่อวานถึงขั้นเอ๊ะใครตำรวจแถลงข่าวบอกเดี๋ยวจะมีทนายดังไปออกสื่อแล้วไปพาดพิงตำรวจเนี่ย

บอกหนูเองในเพจของพี่ยุทธ์สรยุทธ์

ส่วนนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นที่มาซึ่งการฟ้องกันอีก

โพสต์เอาไว้เมื่อวันสองวันก่อน บอกว่าอะไรเนี่ยด่าคนอื่นหิวแสง
ดูตัวเองก่อนไหมขออนุญาตอ่านตามโพสต์ได้ไหมคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้อ่านเองนะ
อันนี้คือโพสต์นะแถหน้ามารับเป็นทนายคดีดังแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไรถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิมอืม
วยแต่ตำรวจด่าผู้มีคุณูปการต่อประเทศ
แฮชแท็กขออนุญาตไม่อ่านแฮชแท็กนะคะเพราะว่าแฮชแท็กนี้แหละคือแฮชแท็กที่เขาจะฟ้อง
บอกทนายขยะแฮชแท็กทนายขยะแต่เหมือนเหมือนกับมันมีข้อความทาง
ทางขวามือเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของขยะเปียกอะไรพวกนั้นด้วยอะ
กล้าฟ้องปะล่ะ ตกลงฟ้องไหม อืม ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายคุณแม่
นี่ฮะทนายเดชาบอกผมต้องฟ้อง

ไม่เห็นเขาพิมพ์ชื่อทนายเดชาอะไรสักคำนึงเลย

เออแต่ทนายเดชาเนี่ยบอกว่า
ในเชิงของกฎหมายเนี่ยแม้คุณจะไม่เอ่ยชื่อเนี่ย
แต่ถ้าเขาลองฟังดูลองอ่านดู
แล้วรู้ว่าหมายถึงใครเนี่ย
คือมันมันก็ทำให้เขาเสียหาย
มันถือว่าสามารถเข้าข่ายฟ้องหมินประมาทได้

ทนายเดชาวันนี้ไปแจ้งความ

แล้วก็คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยด้วย
แจ้งความในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาใส่ความผู้อื่น
หลังโพสต์ข้อความในโซเชียล
คือคุณศรีสุวรรณนี่ก็โพสต์เอาไว้เยอะ
นะฮะอันนี้ของคุณแต๊งนะแต่ของคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาจะมี
เป็นข้อเลยว่าทนายต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ทนายเดชาบอกว่าการใส่ความผู้อื่นตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามีการ
โพสต์ข้อความในโซเชียลเปรียบเทียบเป็นทนายขยะก็มีด้อยค่า
หยามเกียรติการเป็นทนายความแล้วก็กล่าวด้วยว่าแม้ว่าในข้อ
ความเนี่ยจะไม่ได้ระบุชื่อทนายเดชาชัดเจนแต่มีการพูดอ้าง
อิงโดยใช้คำว่าทนายจุ๊กกรูนี่นะฮะทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจ
แล้วก็รู้ว่านี่คือทนายเดชา ค่ะ
ติดคุกอย่างเดียวช่วยฝากไปถึงเขานะถ้าผมมาแจ้งแล้วติด
คุก ด่าตำรวจด่าทนายด่าคุณแม่ ติดคุกไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
สมัยนี้มันต้องเอาเข้าคุก จะไปดัดสันดานนะครับนะครับ

ก็ยินดีเลยครับฟ้องมาเลยครับยินดีครับรออยู่
ทนายเดชาก็ฝากแจ้งไปถึงคุณแต๊งพงศกรแล้วก็คุณศรีสุวรรณนะฮะบอกว่า

นี่ตำรวจจะได้ส่งสำนวนแล้วก็ฟ้องศาลเลยนี่ฮะ คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาไปโพสต์
หลังจากที่คุณแต๊งก็โพสต์เรื่องทนายขยะใช่ไหม คุณศรีสุวรรณก็เลยไปต่อเรื่องคุณสมบัติของทนายขยะ ค่ะ
อืม ขาดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าไม่ใช่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ อ่า เห็นไหม
อะไรอย่างเงี้ทนายเดชาก็บอกว่าคือคุณไม่เอ่ยชื่อแต่ว่า ถ้าเขา
ถามคุณแต๊งนะครับว่าเออทราบหรือยังว่าทนายเดชาเขาไปแจ้งความแล้วนะ
คุณแต๊งบอกว่าไม่กังวลแล้วก็ไม่กลัวด้วยแล้วก็รู้กฎหมายดี
หากแจ้งความมาก็พร้อมต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ฝากไปถึงทนายเดชาด้วยอ่า คือไม่รู้ฝากถึงทนายคนไหนอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
เอาเป็นว่าเขาบอกทำแบบนี้เนี่ยมันเรียกขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่า
ผมไม่กังวลครับเพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจนะ
ผมวิภาควิจารณ์ตามความรู้สึกของผมจริงๆถ้าเกิดแล้วผมก็ระมัดระวังแล้วที่จะไม่ใส่ชื่อใครลงไปในนั้น นะครับ
ทีนี้ทางกฎหมายเป็นยังไงผมก็พอจะอ่านมาศึกษามา
ผมก็รู้ในสิทธิของผมอยู่แล้วมันก็มีกฎหมายที่คุ้มครอง สิทธิเสรีภาพในการออกความคิดเห็นของผมอยู่
ทีนี้ถ้าเกิดมันมีคนที่มันร้อนตัว และคิดรู้สึกว่าเป็นตัวเองอะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเสื่อมเสียนะครับ
เขาจะไปแจ้งความผมก็พร้อมสู้นะไม่กลัวเลยนะครับ
อย่าคิดว่าเป็นทนายแล้วก็จะใช้วิธีการแบบนี้เพื่อปิดปากคนอื่นไปฟ้องหมินประมาทได้ไม่แมนเลย
ไม่ใช่ว่าการที่จะออกมาว่าคนอื่นหิวแสงออกมาว่าคนอื่นที่มาช่วยทำคดีว่าแทรกแซง นะครับ
แล้วก็ปกป้องตำรวจคือพูดว่าตำรวจทำงานดีอยู่แล้วอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้
คือทำไมคุณโดนด่าอย่างนี้แล้วรับไม่ได้เหรอแล้วคุณมาบอกว่าผมน่าสมเพศ
คุณแพ้ในเวทีโซเชียลคืออะไรคือโซเชียลให้กำลังใจผมแล้วคุณก็เลยต้องไปฟ้องศาล
อันนี้ขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่า คือผมไม่ใช่แบบ ขี้หมูขี้หมาไม่ใช่เด็กจะให้คนมารังแก
ทางตำรวจนะครับพันตำรวจเอกยันยงสันติปรีชาวัฒน์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนทบุรีบอกว่าคดีนี้ก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวก็จะต้องไปสอบถามในเรื่องที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกันก่อน
ก็ต้องไปดูพยานหลักฐาน การโพสต์ที่ไม่ได้ระบุชื่อตัวคน
การสื่อไปถึงบุคคลอย่างชัดเจนเนี่ยจะถึงบุคคลนั้นอย่างชัดเจนมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวก็ต้องไปดูตามรายละเอียดหลักฐานที่มีอยู่อันนี้ตำรวจบอกนะครับ ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยอดีตทนายแม่
นี่ฮะแจ้งข้อมูลมายังผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้อาสาเป็นทนายความในคดีที่ถูก
นายเดชาฟ้องหมินประมาทให้กับคุณแต๊งพงศกร แล้วก็คุณศรีสุวรรณจันยา
ล่าสุดคุณศรีสุวรรณตอบรับให้เป็นทนายให้แล้ว
สาเหตุที่เสนอตัวไปช่วยเนี่ย ทนายกฤษณะบอกว่า
ผมอยากฟัดกับทนายเดชา ความหมายคืออธิบายนิดนึงสิคะ
ผมอยากจะฟัดกับทนายเดชาสักยก คือในแง่ไหนคะ?
คือจำได้ไหมก่อนหน้านี้ทนายในคดีคุณตังโมที่คุณแม่คุณตังโมแต่งตั้งก็คือทนายกิจสนะ

แรกทนายเดชาก็เหมือนกับเข้ามาให้คำแนะนำ

เพราะว่าตอนแรกหลายคนก็บอกว่าโอ้โหทนายกิจสนะจะไหวไหมเนี่ย
ยิ่งไปขึ้นถึงชั้นส่งชั้นศาลคดีเนี่ยประสบการณ์ก็น้อยจะไหวไหมเนี่ย
ทนายเดชาตอนนั้นกับทนายดังหลายคนก็มาให้คำแนะนำอยู่สุดท้ายไปไปมาคุณแม่ก็เลยให้ทนายเดชาเนี่ยมาช่วย
ช่วยไปช่วยมาก็เลยให้ทนายกิจสนะเนี่ยไปอยู่ด้านหลัง

เพราะฉะนั้นคุณแม่ให้เหตุผลว่าทนายกิจสนะชอบไปให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้นแบบนี้ไม่ขออนุญาตแม่แบบนั้นแบบนี้
ทนายกิจสนะก็เลย ถอนตัวไปเลยคุณแม่ก็บอกให้เลิกยุ่งกับคดีของคุณตังโมไปเลย
เนี่ยไม่รู้ยังไงเนี่ยวันนี้ทนายกฤษณะบอกผมขอไปช่วยคนที่ทนายเดชาฟ้องหมินประมาท
ผมอยากฟัดกับทนายเดชาสักยกหนึ่ง เราก็ถามว่าเอาแล้วเห็นลีลาการให้สัมภาษณ์ของทนายเดชาแล้วเนี่ยนะโอ้โห
ความเก๋าใช่ไหมประสบการณ์ต่างๆของทนายเดชาเนี่ยจะไปสู้เขาไหวเหรอ ทนายกฤษณะบอกว่า ค่ะ บอกว่าไงคะ
อย่าประมาทนะ ในสารลีลาของผมเนี่ยมันคนละแบบกับที่เห็นเลยนะ อ่า โอ้
เวลาขึ้นศาลเนี่ยอยากให้ไปดูผมชกสักคดีหนึ่ง อ่านี่นะฮะอ้าว ก็เดี๋ยวรอดูตรงนี้แล้วกันนะครับ นั่นแน่ ค่ะ
คุณศรีสุวรรณก็ให้ทนายกฤษณะเนี่ยเป็นทนายให้แล้วในคดีที่ทนายเดชาฟ้องหมินประมาท
แต่คุณแต๊งพงศกรไม่รู้ว่าเขาจะตั้งทนายใครยังไงนะ ใช่อะก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องวงรอบหลายเรื่องจริงๆแต่